ขโมยก็มาในรูปแบบที่ไม่ชัดเจน
ไม่รู้ว่ามาซื้อหรือมาขโมย

อย่างเช่นที่ร้านขายเครื่องสำอางร้านนี้แหละ
ก็มีลูกค้าคนหนึ่งก็มาดูเครื่องสำอางจะซื้อ
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชม

ขโมยแบบไหนแนบเนียนหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองชากอำเภอบึง

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ชัดเจนเลย
ก็คือเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ
คนนึงเนี่ยมาเลือกซื้อของภายในร้าน
ดูก็เหมือนกับกำลังเลือกซื้อเลือกหาตามปกติ
แต่จู่นี่นั้นเริ่มมีพฤติกรรมที่ดูแหมมีพิรุษน่ะ
เอาตัวมาบังกล้องวงจรปิดเอาไว้
เออเสร็จแล้วก็หยิบเครื่องสำอางเอาใส่กระเป๋า
แม่ถ้าเห็นแบบนี้แล้วไม่ใช่เผลอแล้วล่ะ
คงตั้งใจแน่ แต่อย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะหนีลอยนวล
เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็มีเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวงานนี้นะเจ้าของร้านเขาจะว่าอย่างไรนะคะ
ไปฟังเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
คือพอโดนจับได้ก็ขอโทษ ก็ขอโทษ

แต่เจ้าของร้านบอกไม่ได้นะ
คุณถือว่าเจตนาขโมยแล้วงานนี้จะบอกว่าขอโทษแล้วจ่ายเงินให้
ไม่ยอมได้ไงจบได้ยังไงไม่ได้
แล้วเขาว่ายังไงล่ะคะไปฟังเจ้าของร้านว่าเลยค่ะ
แค่ไม่ถึงร้อยเลย ตอนแรกเขาบอกกับหนูว่าให้พี่ไหว้ก็ได้ให้พี่กราบก็ได้อะไรเงี้ยแต่หนูไม่ได้อยากได้ค่าปรับตรงนั้นหนูแค่อยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกมันไม่ได้จบแค่การเสียเงินให้หนูแล้วจบเลยมันคือคุณต้องขึ้นศาลดำเนินคดีอะไรไปตามกฎหมายไปเลยค่ะก็คือมันจะได้เป็นเคสที่ใครคิดจะขโมยเนี่ยดูไว้เลยว่ามันไม่ได้จบแค่นี้นะร้านใครจะยอมร้านหนูไม่ยอม
มันอาจจะดูเล็กน้อยนะ แต่ร้านนี้เขาไม่ยอมนะ ใช่ค่ะ
ขาดจริงแม่ค้าเจ้านี้นะคะ
เชื่อว่าหลายร้านเขาก็ไม่ยอมหรอกช่วงแบบนี้ โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้นะคะจะลักเล็กขโมยน้อยจะหยิบนิดหยิบหน่อยมันก็ไม่ได้
มันก็คือขโมยอยู่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อค้าแม่ขายแล้วกัน ครับ
เวลามีลูกค้ามาซื้อของโดยเฉพาะของที่เป็นกระจุกกระจิกเล็กน้อยแบบนี้
บางทีมันคลาดสายตาเรามองไม่เห็นก็ต้องตรวจดูตรวจสอบให้ดี
ส่วนใครที่คิดจะขโมยเนี่ยค่ะเลิกคิดเถอะ
เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เทวดาฟ้าดินเนี่ยรู้ตัวคุณเองก็รู้ว่าทำผิดอยู่นะคะ

เรื่องการทำผิดเนี่ยมันมีเยอะจริงๆนะฮะอย่างที่